ทั้งเศรษฐกิจ โรงเรียน มหาวิทยาลัย โรงพยาบาล
ความเจริญความก้าวหน้าทั้งหลายโครงสร้างต่าง
ไม่แล้วในจุดแข็งคือว่าจริงแล้วมันเป็นเป็นเมืองที่มีโครงสร้างพื้นฐาน
มีการลงทุนมี ธุรกิจเศรษฐกิจ
เป็นศูนย์กลางของประเทศและศูนย์กลางภูมิภาค

แล้วผมว่ามันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำที่ค่อนข้างรุนแรง
ถูกไหมมันเราเราเห็นว่าเฮ้ยกรุงเทพเราอาจจะเป็นเมืองน่าเที่ยวนะ
คนอยากจะมาเที่ยวเราว่าอยู่แป๊บๆ สี่ห้า วันก็สนุก
ในการที่เราให้มาอยู่

เทียบก็อันดับ เก้าสิบแปด จาก หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศมั้ง
มันเจริญก็จริง แต่คุณภาพชีวิตมันยังมีปัญหาอยู่

ผมว่าเรามีความมุ่งมั่นนะก็เป็นลักษณะส่วนตัว
ที่เราเออพยายามทำงานตั้งใจมีความขยันอดทน
มีความอยากรู้อยากเห็นน่ะผมคนที่ชอบหาความรู้เพิ่มเติ
นั้นเราไม่ได้รู้แค่วิศวะหรอกแต่เรารู้ด้านหลายมิติ
เรารู้เรื่องเศรษฐศาสตร์รู้เรื่อง เอ่อวิธีคิด
เรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องสังคมศาสตร์อะไรเงี้ยครับ
มันทำให้เรารู้กว้างมันทำให้เราอาจจะหาคำตอบได้มากขึ้น
จุดอ่อนเพราะว่าบางทีเราก็มีความเหมือนกับเราก็มีความผูกพันกับปัญหาที่เราไปเจอ
ถูกไหมบางทีเราพอลงไปสัมผัสคนเยอะๆเราก็มีความผูกพันกับปัญหา
งั้นบางทีการจะตัดสินใจอะไรในบางเรื่องนะทำให้เราต้องคิดเยอะ ถูกไหมมันก็ถ้า
ถ้าเกิดเราไม่ไปเข้าไปใกล้ชิดมากกับปัญหาเนี่ย
เราอาจจะตัดสินใจได้รวดเร็วฉับไวขึ้น
แต่พอเราไปผูกพันกับปัญหาปุ๊บเราเราก็ไปเข้าใจปัญหาเขาเนี่ย
ใช่ไหมทำให้เราตัดสินใจเราต้องรอบคอบ ขึ้น
เมื่อเรามีความผูกพันเรามีความไปเข้าใจไอ้
จิตใจของคนที่ได้รับปัญหาด้วย
เอาจุดแข็งเราไปแก้จุดอ่อนได้สำเร็จไหม
ผมเชื่อว่าน่าจะได้นะผมว่าปัญหากรุงเทพจริงแล้วมันก็
หลายๆเรื่องเนี่ยมันอาจจะมาจากที่เรา ไม่ได้ลงไปสัมผัสปัญหาจริงๆ
เราไม่ได้เข้าใจต้นตอของปัญหา
หรือว่าเราไปเอาทรัพยากรที่มีไปทำสิ่งอื่นก่อนไง
มันหลาย ๆ เรื่องผมคิดว่าถ้าเกิดเรามีความตั้งใจจริง
ผมว่าเราน่าจะหาคำตอบที่ที่ตอบโจทย์ได้อะ

เราเปิดข้อมูลกรุงเทพให้มากขึ้นได้ไหม

มันข้อมูลหลายอย่างที่เราสามารถเปิดเผยให้ประชาชนเข้ามาดูได้
เราสามารถใช้แพลตฟอร์มในการแจ้งปัญหากทมได้
ปัจจุบันแพลตฟอร์มเราลองใช้มา สอง เดือนแล้วทีมงานเรา

นั้นผมว่าเทคโนโลยีพวกนี้สามารถเอาเข้ามาประยุกต์ใช้ได้เลย
ความปลอดภัยเรามีความปลอดภัยเช่นอุบัติเหตุ
ทางม้าลายทางเดินเท้าทำได้เลย
จุดไฟดับไฟสว่างเนี่ยนั่นความปลอดภัยในการเดินทางทำได้เลยถูกไหม
ก็เริ่มทำข้อมูลพื้นฐานก่อนว่ามีอยู่ที่ไหน
อุปกรณ์แต่ละอันขาดอะไรนี่ก็เริ่มปีหนึ่งเห็นได้แล้วว่าข้อมูล database เป็นยังไง
ทำโรงเรียนฝึกกู้ภัย ซึ่งกทมเริ่มทำไปแล้ว อันนี้ก็จะเห็นผลก้าวหน้า
ส่วนเรื่องต่อมาก็คือเรื่องภัยจากมิจฉาชีพ
และทำให้เราขอข้อมูลได้เร็วขึ้น ไม่ต้องไปผ่านหลายขั้นตอน

สุขภาพดีเราอยากจะให้มีบริการไปถึงบ้าน มีรถ telemed นะ
รถไปถึงบ้านปุ๊บคนหาหมอออนไลน์มาถึงโรงพยาบาล
อันนี้เราก็ต่อเสร็จแล้วเราทำเสร็จแล้วเป็นตัวอย่าง
เราไปเปิดตัวงานอะเพราะฉะนั้นผมว่าเราลงมือทำมาแล้วเรื่อง telemed

คือหาหมอที่บ้านได้มีข้อมูลออนไลน์
สิ่งแวดล้อมเรามีโครงการปลูกต้นไม้ล้านต้น
เยอะไหมล้านต้น เยอะไหม

เออคำถามมี สาม ล้านต้น
ก็คือแค่ปลูกแค่เขตละหนึ่งร้อยต้น
เขตหนึ่งปลูกหนึ่งร้อยต้นต่ออาทิตย์

มันเข้าไปวันแรกวันอาทิตย์แรก

วันอาทิตย์เป็นวันปลูกต้นไม้ของกรุงเทพ

ปลูกต้นไม้ในใจเด็กให้เด็กกับต้นไม้โตไว้ด้วยกัน
ทำได้เลย มันไม่ได้ลงทุนเลยนะ

ในกรุงเทพให้เพาะกล้าให้เรา

ลุย รถควันดำ

ถ้าเอาจริงเอาจังนะเรื่องแจกหน้ากาก

ผมว่าเรื่องเรื่องน้ำเสีย

ผมว่าข้อจุดแข็งเราคือเรามีนโยบาย
ทุกข้อเนี่ย พอวันแรก
ทุกอันขยับได้เลย

แผนการพัฒนา แต่ว่ามันมีโครงการที่เราติดตามได้

นะโหขอแบบนั่งเคลิ้มเลยแอร์เย็นๆครับ
ยิ่งในช่วงนี้นะคือการกระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจนะ

ว่าการที่เรามาอยู่รวมกันเป็นเมืองเนี่ย

ต่อจากนี้ไปกทมต้องเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจให้เข้มแข็งขึ้น

เช่นดูเทศกาลทุกเดือนเลยว่ามีเทศกาลอะไรที่จะทำกระตุ้น
เทศกาลที่อยู่ไปบนปฏิทินโลกเลยว่าเฮ้ยคนรู้ว่าเดือนนี้ต้องมาเมืองไทยตรงนี้
เพราะฉะนั้นปากคลองตลาดก็เป็นย่านที่เข้มแข็งหรือว่าเราเป็นย่านดอกไม้ใหญ่
แต่ที่ผ่านมามันก็ทรุดโทรมลงในแง่ที่ว่าคนมาน้อยลง
ทำไมกระตุ้นให้ย่านปากคลองตลาดกลับมาเป็นย่านระดับโลกได้
ทำไมทำเทศกาลดอกไม้ของไทยให้เป็นเทศกาลระดับโลกได้
นั้นอย่างคุยกับเมื่อกี้ก็เลยนั่งคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่เนี่ยฮะเป็นชั่วโมงเลยนะ
ว่าเฮ้ยปัญหาเขาอยากจะให้มีการกระตุ้นอาจจะทำถนนคนเดินให้คนมา
ยิ่งตอนนี้มีสถานีรถไฟฟ้ามาแล้วทำให้คนเดินสะดวกขึ้น
จะเอาปากคลองตลาดมาเจียไนยังไงให้มันเปล่งประกายไปทั่วโลกได้
และทำให้เศรษฐกิจของเมืองดีขึ้น ก็เป็นจุดที่เรามาตรงนี้
เราจะไปดูย่านอย่างเงี้ยทั่วกรุงเทพเราจะหา festival หรือเทศกาลดีๆ
ที่มาเปล่งประกายให้คนทั้งโลกเห็นครับ